เรื่องของผ้าอนามัยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยหรือเปล่า

จนกระทั่งดันแฮชแท็กภาษีผ้านามัย

และถึงขนาดว่าด่ารัฐบาลเลย
ด่ารัฐบาลเลย ด่านายกเลยเอางี้ดีกว่า

ก็คือโฆษกภักดิ์เพื่อชาติปล่อยไก่หรือเปล่า
แต่เอาล่ะเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกนะคะ

และกรมสรรพสามิตรก็ออกมาแจง
ถูกต้องต้นเรื่องเนี่ยก็คือมาจากโฆษกภักดิ์เพื่อชาติ
นางสาวเกรดปรียาแก้วแสนเมือง
เธอออกมาโพสต์นะเธอบอกว่าเธอสังเกตนะ
มติคอรมอลในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ระบุให้ผ้าอนามัยเนี่ย
เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
แล้วก็ตั้งคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีบอกว่า

ตัดสินใจให้ผ้าอนามัยเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
เพื่อเก็บภาษีในอัตราที่สูงขึ้น
ถึงร้อยละสี่สิบและไม่ควบคุมราคา
คือจริงสินค้าฟุ่มเฟือยต่างก็เหมือนเครื่องสำอางเนี่ย
คือไม่ได้กำหนดเรื่องราคาและภาษีมันจะสูง
ภาษีมันจะสูงทีนี้ก็มีการด่านายกเลยนะ
เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าภาษีผ้าอนามัยถูกเก็บร้อยละสี่สิบ
นั่นจะแปลว่าผ้าอนามัยที่เราซื้อต่อห่อปกติเนี่ย
บาทจะดันขึ้นไปราคาเกือบห่อละสามร้อยบาท

ซึ่งเข้ากับค่าแรงขั้นต่ำของสาวโรงงาน
แล้วคุณคิดดูนะสาวโรงงานทำงานหนึ่งวัน
เพื่อมาซื้อผ้าอนามัย๑ห่อใช้๑เดือน
มันไม่ใช่ไงตักกะนี้มันไม่สมบูรณ์ทีนี้

มีบางข้อวิพากษ์วิจารณ์เขาบอกว่า ค่ะ
แล้วแม่คุณไม่ต้องอย่างนี้นะ
คือเอาจริงมันคือความโกรธเคือง
เพราะเอาจริงนะพอคนได้ยินแค่ประโยคที่คุณโรสลินอ่านเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ผู้หญิงทั้งประเทศรู้สึกเหมือนถูกลิดรอนสิทธิอะค่ะ
เหมือนบอกว่าอ๋อฉันผิดเหรอที่เกิดมามีมดลูก
ฮึ่มเลย อย่างนี้คือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันตรงนี้
หญิงหลายคนก็ถามว่าฉันจะอุดรูรั่วยังไงในแต่ละเดือนนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ดราม่าถูกสยบด้วย
รองอธิบดีกรมสรรพสามิตรคุณวิวัฒน์เขาสกุลนะคะบอกว่า
คือในฐานะโคศกรมสรรพสามิตมีการชี้แจงทางเพจของกรม
ยืนยันยืนยันนะไม่มีการจัดเก็บภาษีผ้าอนามัยในอัตรา
ที่เป็นภาษีสินค้าฟุ่มเฟือยตามที่ข่าวปรากฏ
เนื่องจากสินค้าชนิดนี้เก็บเฉพาะแวดหรือภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือร้อยละเจ็ด
ทีนี้หลังจากนั้นโฆษกภักดิ์เพื่อชาติก็ดันต่อค่ะ
ก็บอกว่าเอ้าแล้วผ้านามัยแบบสอดอะนั่นน่ะ
คุณจัดให้เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยก็ถูกไงก็ใช่ไง

เพราะ ผ้านามัยแบบสอดมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
เขาก็เลยให้มันไปอยู่ในสินค้าฟุ่มเฟือย
นอกจากรองอธิบดีกรมสรรพสามิตร
อธิบดีกรมสรรพสามิตรนะก็ออกมาพูดเหมือนกัน
บอกว่าก็ถามว่าผ้านามัยไม่ใช้ได้ไหม
ถ้าไม่ใช้ไม่ได้แล้วมันจะฟุ่มเฟือยได้อย่างไร
ถามต่อไปถึงคนปล่อยข่าวเอาอะไรคิด
ถึงก็ปล่อยข่าวนี้ออกมาอธิบดีก็จวกออกไปแบบนี้

นะครับ คุณผู้ชมฮะ